เกิดเหตุสะเทือนขวัญค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดกำแพงเพชร
เมื่อพ่อแท้ๆฆ่าลูกชายวัยหกขวบ แล้วนำร่างไปโยนทิ้งแม่น้ำปิง
อ้างว่าลงมือก่อเหตุเพราะลูกดื้อและก็สน
แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อ
สาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไร
เราไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ตัดโยนไปเงี้ย ฮะ เอาทำท่าดิ แต่ผมยืนช่วงนู้นครับ เนี่ยช่วง นี่ครับ ช่วงนี้ครับ ยืนตรงไหน มายืนยืนจริงจริงจริงจริง ยืนไงเอามาทำท่าไง อ่ายืนตรงนี้
ครับแขนแล้วก็โยนไปใช่ไหม
ชี้ชี้เป็นจุดโยนนี่มึงชี้ชี้ไปตรงไหนวะ

ฮะ หิ้วปีก หิ้วปีก หิ้วปีก นี่คือชมหน้าของนายบอลวัย สามสิบสาม ปี
ผู้ต้องหาฆ่าน้องนิกลูกชายแท้วัยหกขวบ
ทุบตีจนตายโยนศพทิ้งน้ำอำพรางคดี
หลังก่อเหตุตำรวจตามรวบตัวเอาไว้ได้
พาไปชี้จุดทิ้งศพริมตลิ่งแม่น้ำปิง
ในตำบลวังยางอำเภอครองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
เป็นพฤติกรรมสุดธมินขนาดลูกแท้ยังฆ่าได้

เริ่มจากตอนค่ำของวันที่สิบเก้ากันยายน
ตำรวจพบร่างของน้องนิกกลายเป็นศพลอยอยู่ในน้ำ
ตามร่างกายมีบาดแผลหลายจุด
ใบหน้าหางคิ้วริมฝีปากลำคอ
หน้าอกมีรอยฟกช้ำขาขวามีแผลชะกัน
จึงนำตัวในบอลมาสอบปากคำ
หมอนี่ให้การวกวนแต่พบพิรุษตั้งแต่แรกมากมาย
เมื่อถูกบี้สอบไม่นานสุดท้ายก็ยอมเปิดปาก
คนเป็นพ่อฆ่าลูกชายอ้างสาเหตุที่ทำลงไปเพราะลูกดื้อ
วันเสาร์ที่ผ่านมามีเพื่อนบ้านมาบอกว่าลูกไปแกล้งลูกของเพื่อนบ้านจนฟันหัก
ทำข้าวของเสียหายวันเกิดเหตุกลับมาจากทำงานเมามา
จึงทุบตีและจับลูกทุ่มลงกับพื้นจนแน่นิ่งไป
พอเช้ามาเห็นลูกนอนไม่ไหวติงสิ้นลมหายใจ
จึงจับศพของลูกชายนั่งหน้ารถจักรยานยนต์ประคองร่างขี่รถนำศพไปทิ้ง
แต่เราไม่ได้เห็นใช่ไหมว่าลูกเราไปทำคนอื่น
คือทำอะไรลูก มาลุยลุยนี่ดีกว่าเนี่ยเนี่ย ลุยนะ จับทุ่ม ทุ่มกับพื้น
ในชั้นนี้ตำรวจยังไม่เชื่อในคำให้การ
เพราะจากการสอบปากคำแม่ของเด็กที่เล่นกับน้องนิก
บอกไม่ได้ติดใจอะไรเป็นแค่เพียงเด็กเล่นกัน
แรงจูงใจเรื่องนี้เบาบางจึงเหลือเรื่องที่นายบอลไม่พอใจภรรยา
ที่บอกเลิกไปมีสามีใหม่จึงอาจทำประชดด้วยการฆ่าน้องนิก
ตำรวจคุมตัวในบอลไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่ห้องเช่าในพื้นที่ตำบลท่ามะเขืออำเภอกรองขลุง
ท่ามกลางเสียงสาบแช่งด่าทอของชาวบ้านที่รอดูชมหน้า
พยานที่เป็นคนแจ้งความเด็กหายบอกว่า
เมื่อวันเสาร์ไปเจอน้องชายของนิกบอกว่าพ่อซ้อมพี่นิก
เมื่อเห็นท่าไม่ดีจึงรีบไปแจ้งความ
เพราะน้องนิกหายตัวไปอย่างผิดสังเกต
นึกสังหรณ์ใจเพราะที่ผ่านมาในบอลทำร้ายร่างกาย

ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากความเครียดที่ภรรยาบอกเลิก
ตั้งแต่ภรรยาไม่อยู่นายบอลก็ดื่มเหล้าเมาทุกวัน
ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายผู้อื่นโดยทรมานหรือกระทำทามรุณโหดร้าย
จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย

เข้าเยียวยาช่วยเหลือลูกชายคนเล็กของในบอล
ที่ต้องอยู่เผชิญกับโลกเพียงลำพัง
สังคมสะเทือนใจกับข่าวพ่อฆ่าลูกอีกครั้ง
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน